มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพิธีกรมากความสามารถพิธีกรอารมณ์ดีเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา
แต่คราวนี้ถึงกับน้ำตาตก ไปแจ้งความที่สอนอห้วยขวางคุณเป๊กกี้ศรีธัญญาค่ะ ครับ
อันนี้เป็นภาพกับแฟนหนุ่มของเธอนะคะและที่วงกลมสีแดงแดงเอาไว้คือนาฬิกา
ก่อนขึ้นเวทีถอดนาฬิกาใส่กระเป๋าพอลงจากเวทีนาฬิกามันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าแล้ว
และนาฬิกาเรือนนี้ค่ะคุณภาคภูมิซื้อสักเรือนไหมล่ะ
เดี๋ยวไปซื้อเลยเท่าไหร่ เอามาไม่เป็นไรฮะ ให้ให้คุณเป๊กกี้ก็ซื้อมาใส่ ล้านห้าเอง หนึ่งล้านห้าแสนบาท
ก็เลยน้ำตาตกไงมัน ถึงว่าคุณเป๊กกี้ถึงว่าโอ้โหมัน เอาไปได้ยังไงเนี่ย
โอ้โหเลยต้องไปแจ้งความ คุณเป๊กกี้เขาโพสต์ข้อความในอินสตาแกรมบอกว่า
มีคนมาล้วงกระเป๋าขโมยนาฬิกาไปตอนนี้เดินเรื่องแจ้งความที่โรงพัก
และสถานที่จัดงานด้วยน้ำตาพี่พี่ร้านนาฬิกาถ้าเห็นใครเอาไปขาย
ฝากแจ้งด้วยนาฬิกาเรือนนี้ข้อตัดพิเศษเพราะว่าข้อมือของเป๊กเล็กมาก
คือตัดข้อออกก็สายมันจะสั้นหน่อยข้อมือเธอเล็ก
ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปที่แฟนนุ่มของคุณเป๊กกี้นะคะคุณถา
ก็เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยเป็นแฟนด้วยเขาเล่าให้ฟังว่าคือตอนแรกเนี่ย
ก็เป็นคนดูแลกระเป๋าให้คุณเป๊กกี้นี่แหละแต่มันมีจังหวะที่ต้องขึ้นเวทีด้วยกันไง
ก็เลยไม่ทันระวังตัวพอเสร็จงานเปลี่ยนชุดกลับบ้านอ้าวนาฬิกาหาย
ไม่ได้อยู่ในกระเป๋าแต่ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ ครับ
เห็นเลยเห็นคนร้ายที่ขโมยนาฬิกาไปเลยคือในมือของคนร้ายยังถือนาฬิกาอยู่เลย
นี่กระเป๋าที่วางในงานนะนะ เดี๋ยวไปดูภาพค่ะ
นั่นไงคือคุณเป๊กกี้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปด้วย
เธอบอกโอ้โห อ๋อนี่เอามาจากกระเป๋าแล้วเดินไปแล้ว
ใช่ไงแล้วมีแบบหันหน้ามาทางกล้องวงจรปิดด้วยเลย
เห็นหน้าชัดชัดว่าคนร้ายนี่หันมาเห็นหน้าถึงเขาจะใส่เหมือนกับ

คนนี้เป็นอดีตคนขับรถของคุณเป๊กกี้

ใช่ สอนอห้วยขวางนะคะบอกว่าจับคนร้ายได้แล้วค่ะ ครับ
นายจิรษักหรือแป๊กนามสกุลโสระเวศอายุ
เป็นอดีตคนขับรถของคุณเป๊กกี้ลาออกไปเมื่อเดือนที่แล้วเอง
ครับเขาให้การว่าคือเหมือนกับไม่พอใจที่ผู้จัดการของเป๊กกี้
หักเงินค่าแรงก็เลยลาออกแล้ววันเกิดเหตุไปหาเพื่อนที่ทำงานแถวนั้นพอดี
เห็นกระเป๋าของเป๊กกี้วางไว้ก็เลยขโมยนาฬิกา
แล้วนาฬิกาเรือละล้านห้าค่ะคุณผู้ชมครับ
หกแสน โอ้เอาไปขายหกแสน
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะร้านที่เขารับซื้อนาฬิกาไปเพราะเขารู้ข่าว
รู้ว่านาฬิกาเป็นของคุณเป๊กกี้เขาก็เอามาคืนให้นะคะ
เขาก็ดำเนินการอะไรกันเสร็จสับก็ได้นาฬิกาคืนตามขั้นตอน
เนี่ยค่ะนี่ก็เป็นภาพที่แฟนเขาไปที่สนห้วยขวางไปกับคุณเป๊กกี้ด้วย
คุณแจ๊กกะรีน บก ข่าวบันเทิงของเราก็ต่อสายตรงคุยกับคุณเป๊กกี้เลยนะคะเดี๋ยวลองฟังคุณเป๊กกี้ดูหน่อยค่ะ น้องออกไป
ด้วยความพึงใจของน้องเองเราส่งข้อความหรืออะไรก็ตามว่าให้กลับมาทำงานให้กลับมาทำงานน้องก็ไม่กลับมาน้องออกไปตั้งแต่วันที่สามสิบ แล้วน้องก็เหมือนกับไปตึกตองกระบวนการอะไรแบบนี้แล้วก็เฝ้าสังเกตว่าพี่เป๊กมีทรัพย์เป็นนาฬิกาตรงนี้ที่พกติดตัวตลอด แล้วก็รู้พฤติกรรมของพี่
ว่าพี่ถอดไว้ตรงไหนเวลาไหนและช่วงเวลาไหนในระหว่างโชว์ของพี่คือช่วงที่ปอดคนที่สุด
แล้วก็ใช้ช่วงเวลานั้นเวลาที่เขารู้ว่าเข้ามาฉกของพี่
นี่คือตึกตองและวางแผนไว้ก่อน
ถ้าคุณจักรินได้ดูคลิปที่พี่ไปดูในกล้องวงจรปิดจะเห็นเลยว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยในแต่ละช่วงคือโจรขนาดแท้
พอเห็นภาพในกล้องก็แบบทั้งดีใจทั้งโกรธทั้งแบบบอกไม่ถูก
ก็เลยเผลอคำพลุสวาสออกมาว่าคุณเตี้ย